เรามาดูบรรยากาศการไปสาบานกันหน่อย
คือคดีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่ป้าติ๊นอ้างว่าตัวเองถูกยักยอกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามสิบ ล้านบาท สอง ปีซ้อน
งวดแรกก็คือ๑เมษายนปี๒๕๕๙
กรณีนี้ป้าติ๊นไปแจ้งความเอาผิดกับป้าดา
เมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบป้าติ๊นไปแจ้งความเอาผิดกับป้าติ๋ว
ทีนี้ป้าติ๊นป้าดาป้าติ๋วสามคนวันนี้มาเจอกัน
คือป้าติ๊นท้าว่าไปสาบานกันเลยที่วัดพระแก้ว
จะได้รู้ว่าใครโกหกใครพูดจริงยังไง
ทุกคนก็รับคำท้าก็ไปกันที่วัดพระแก้ว
แต่ก่อนที่จะมีการสาบานจุดธูปจุดเทียนกันก็ทะเลาะกันแล้วอะค่ะ ครับ
เดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศเรื่องการสาบานกันนะครับท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
แต่ว่าเดี๋ยวเราย้อนไปดูเพื่อสรุปเรื่องราวหน่อยหนึ่งกันแล้วกันนะ
ทั้งสองกรณีเลยเพราะว่าป้าติ๊นเนี่ยเขามีกับสองคน
ดูทั้งสองคดีเลยนะฮะจะได้ เท้าความกันก่อนนะครับ รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
เอากรณีของป้าติ๊นกับป้าติ๋วก่อนนะครับ
กรณีนี้ก็สามสิบล้านลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งห้าใบเหมือนกันนะฮะ
โดยในส่วนของเหตุการณ์ของป้าติ๊นกับป้าติ๋วนะครับ
เหตุการณ์เริ่มขึ้นเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
นางวิไลพรหรือว่าป้าเล็กในวันนั้นได้ชวนป้าติ๋วก็คือนางจรูนไปที่คำชโนธอุดรธานี
ก็ไปกับนางเรวดีหรือว่าป้าติ๊นด้วยทั้งสามไปทำบุญไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันนะฮะ
ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ในวันนั้นป้าติ๋วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ที่แผงในคำชโนดสี่คู่ด้วยกันนะฮะ
ทั้งสี่คู่เนี่ยมีเลขท้ายแปดศูนย์สอง สองคู่เลขท้ายห้าห้าศูนย์อยู่หนึ่งคู่แล้วก็เลขท้ายเจ็ดหกเจ็ดอีกหนึ่งคู่นะครับ
แล้วป้าติ๋วก็บอกว่าได้ให้เงินป้าติ๊นไปหนึ่งร้อยบาทให้ยืมไปนะครับ
และในวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย
ปรากฏว่ารางวัลที่ออกมาเป็นรางวัลที่หนึ่งคือหมายเลขสามเก้าสองเจ็ดแปดห้านะฮะ
ซึ่งป้าติ๊นเนี่ยบอกว่าได้ส่งข้อความไลน์มาหาป้าติ๋วว่าเออตกลงพวกเรากินแห้ว ไม่ถูกรางวัลนะฮะ
แต่ถัดมาในวันที่สองเมษายนป้าติ๊นก็ได้ส่งข้อความมาหาป้าติ๋วอีกครั้ง
ถามว่าเอ๊ะรู้สึกจะถูกรางวัลใช่ไหมมีหมายเลขที่ลงท้ายด้วยเจ็ดแปดห้านี่
ซึ่งป้าติ๋วก็ปฏิเสธไปบอกว่าไม่ถูกไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อหมายเลขที่ลงท้ายได้เจ็ดแปดห้าเลย
ต่อมาป้าเล็กก็โทรศัพท์มาหาป้าติ๋วเพื่อจะเช็คว่ามีการเอาสลากรางวัลที่หนึ่งไปขึ้นรางวัลหรือเปล่า
รวมถึงพยายามบอกว่าถ้าเกิดถูกก็เอามาแบ่งกันนะเพราะว่าเราหุ้นกันซื้อนะ
วันที่สี่เมษายนป้าติ๊นได้พาผู้ชายสองคนแต่งกายคล้ายทหารมาที่บ้านนะครับ
มาที่บ้านของป้าติ๋วเพื่อจะเจรจากันเรื่องการถูกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่งวดนั้นนะครับงวดหนึ่งเมษายน
หลังจากนั้นป้าติ๊นกับป้าเล็ก ก็เดินทางไปแจ้งความเพราะว่าเจรจากันไม่สำเร็จนะครับ
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับป้าติ๋วที่สพดงเย็นจังหวัดอุดรธานีพื้นที่ ของ คำชโนธนะครับ
กล่าวหาป้าติ๋วว่ายักยอกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหมายเลขสามเก้าสองเจ็ดแปดห้าจำนวนห้าคู่ ห้าใบสามสิบล้านนะครับ
ที่ร่วมกันซื้อมาที่คำชโนธโดยป้าติ๊นเนี่ยยืนยันว่าตอนนั้นไม่ได้ลงรายมือชื่อหรือว่าทำตำหนิอะไรไว้
แต่ต่อมา ยี่สิบเก้า มีนาคมป้าติ๊นไปให้การใหม่ว่าตัวเองนั้นลงลายมือชื่อรอเรือไว้ในลอตเตอรี่นะครับ
สุดท้ายพนักงานสอบสวนมีคำสั่งไม่ฟ้องป้าติ๋วนะฮะเนื่องจากตรวจสอบข้อมูลกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว
พบว่าไม่มีใคร เอารางวัลที่หนึ่ง หมายเลขดังกล่าวจำนวนห้าใบสามสิบล้านเนี่ย
ที่ซื้อจากต้นคั่วที่ป่าคำชโนธไปขึ้นเงินรางวัล
ต่อมาครับมีพ่อค้าลอตเตอรี่ชาวจังหวัดเลยที่ไปขายลอตเตอรี่อยู่ที่คำชโนธนานกว่าสิบปีแล้วก็ขายอยู่ที่นั่น
ก็ได้ให้การกับพนักงานสอบสวนด้วยว่า ถูกป้าติ๊นว่าจ้างให้ไปหาต้นคั่วลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวน สามสิบ ล้านบาทมาให้ได้
โดยจะให้เงินตอบแทนหนึ่งล้านบาทแต่เขามายืนยันว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ